โชคลาภยังมีให้ดูกันหน่อยนะฮะเอาให้จุใจกันไปเลยครับ
ชงสุดท้ายนะฮะเอาไปที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กันเลยครับ
ไปที่คุ้มเสือมหรือว่าไทเกอร์คิงด้อมเลยนะฮะ
ตะบนริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เขาเลี้ยงเสือไว้กว่าสองร้อยตัวนะ
แล้วก็มีสารไอ้ไข่รุ่นสมหวังกันด้วยนะฮะ
ไข่คุ้มเสือได้เชื่อว่าเป็นไอ้ไข่ที่แต่งกายดีที่สุด
คุณผู้ชมดูสิเครื่องทรงเขาโอ้ จงกระเบนมามีกำไรข้อเท้าด้วยนะครับ
นะแล้วก็เนี่ยฮะลายไทยเครื่องประดับทองทั้งตัวเลย
ใบหน้าอิ่มเอิบน่าเชื่อถือซึ่งตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะ
ก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังเพราะว่าคนไปขอโชคลาภก็ได้กันไปตามตามกันนะครับ
คุ้มเสือที่นี่นะฮะเขามีการทำสวนดอกมะกะเร็ดด้วยนะฮะ
เนื้อที่ประมาณหนึ่งงานมีดอกมากาเร็ตออกดานสะพรั่งกันเลยทีเดียวนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปขอพรก็ถ่ายรูปกันก่อนได้นะครับ
ถ่ายรูปเซลฟี่ให้มันชื่นใจแบบนี้นะแล้วก็ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่รุ่นสมหวัง
บางคนเรียกว่าไอ้ไข่ไฮโซชุดเขาก็ไฮโซนะฮะ
เพราะแต่ละวันนะฮะก็จะมีสาวไฮโซดังกันมาด้วยนะฮะ
อย่างทางด้านของพลตรีหญิงกฎชกรชัยบุตรนะฮะเจ้าของคุ้มเสือเองก็ไปคอยจัดแจงแต่งตัวให้
เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันด้วยอะคุณผู้ชมก็มองให้ดูให้ดีแล้วกันว่า
นี่ก็ขึ้นแล้วหน้าจอนะครับ
ไปที่ศาลเจ้าพ่อดาบทองเลขที่ห้าสิบสี่ทับห้าหมู่หนึ่งอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสเจ้าพ่อดาบทอง
ก็เข้าไปกราบไหว้องค์เจ้าพ่อดาบทอง
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เขาอยู่มาในพื้นที่ตากฟ้ากว่าห้าสิบปี
โดยรูปปั้นเจ้าพ่อดาบทองที่มือขวาเนี่ยจะถือมีดดาบสีทอง
ไว้หนวดสวมหมวกแดงแบบนี้
ทุกปีจะมีการนำพระองค์นี้นะคะ
ก็คือองค์เจ้าพ่อออกแห่รอบตัวอำเภอ
แต่ว่าปีนี้โควิดระบาดก็เลยเป็นเพียงแค่อยู่กับที่นะคะ

ก็มีการจัดการให้เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ

คือสมัยสามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ยของเส้นไหว้จะเป็นพวก
แอลกอฮอลสุราพื้นบ้านบุรีกัญชาของหวาน

เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นน้ำแดงไส้กรอกก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โดยชาวบ้านเชื่อนะว่าเจ้าพ่อก็เข้าใจแหละสถานการณ์บ้านเมือง
โดยมีกุศโลบายแฝงก็คือว่าให้ผู้ที่หลงผิดด้านเครื่องดองของเมา

ให้เอาเป็นของกินของใช้ทั่วไปเนี่ย
ถ้าใครสำเร็จสมใจหวังแล้วเนี่ย
ก็ได้โชคดีกลับไป

แดนที่เพชรบูรณ์เนี่ยเลขห้าศูนย์นี่เกลี้ยงทุกแผงแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมพ่อค้าแม่ค้าบางคนยังไม่รู้ที่มา
การที่เกี่ยวข้องกับเลขห้าทั้งนั้นเลยเริ่มจากนายพฤษภาคมแก้วกัน
นายพฤษภาคมเดือนอะไรเดือนห้าอายุห้าสิบปี
แล้วเขาเกิดเดือนห้า คือเดือนพฤษภาคมไงเลยเป็น ที่มาของชื่อ เอออ่า
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบที่หมู่หกตำบลพุทธบาท
ที่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์นั่นแหละแล้วเหตุการณ์การเสียชีวิตเนี้ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา เท่านั้นไม่พอค่ะ
บนหัวนอนของนายพฤษภาคมไปเจอแบงค์เป็นแบงค์ห้าสิบวางเอาไว้
ชาวบ้านเขานี่ใบนี้เลยนี่เห็นไหมเคลือบพลาสติก
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่านี่แหละจะต้องซื้อเลขนี้
ทำให้แผงลอตเตอรี่ทั้งที่อำเภอชนแดนเอง
รวมถึงอำเภอใกล้เคียงอย่างอำเภอวังโป่งทุกแผงเนี่ยนะ

พ่อค้าแม่ค้าบางคนงงเลขห้าสิบมาจากไหนไม่รู้

ใช่ค่ะไม่เจอห้าสิบบางคนบอกเอาศูนย์ห้าก็ยังดี

ส่วนที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ชาวบ้านต่างตะเวนไปกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เหนือกันอย่างไม่ขาดสาย
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากปลายประทัดด้วยนะฮะ
มีคนดวงดีไปจุดแล้วก็ไปคล้องเอาไว้ครับคุณผู้ชม

ทางวัดกำชับให้ชาวบ้านที่เข้าไปในวัดนะฮะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย

ต้องวัดไข้ด้วยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลทุกครั้งด้วยนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ช่วงนี้โควิดระบาดแบบนี้ยังส่งผลไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ
ในจังหวัดนครราชศรีมา

โดยเฉพาะแผงที่บริเวณริมถนนจอมพลหลังอนุสาวรีเท้าสุรนารีนะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งขายลอตเตอรี่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
แต่บรรยากาศก็เงียบเหงาอย่างที่เห็นแล้วครับ
ชาวบ้านเดินเลือกซื้อกันบางตา
ผู้ค้าก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหขายยากจังเลยช่วงนี้นะฮะ
หลังที่กองสลากได้เปลี่ยนการพิมพ์แล้วก็การจำหน่ายเป็นแบบ สอง
หมายความว่าเลขเหมือนกันสองเล่มไม่เหมือนกันสามเล่มนะฮะ
ทำให้การรวมชุดห้าใบขึ้นไปมันยาก
คนชอบซื้อเป็นชุดสองใบสามใบห้าใบก็ว่ากันไป
นักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่ต้องการได้ชุดใหญ่ห้าใบถ้ามันถูกก็เยอะมากมาย
ประกอบกับช่วงโควิดเศรษฐกิจไม่ดีชาวบ้านก็ใช้จ่ายกันน้อยลงครับ
ทำให้ผู้ค้าบางร้านเหลือลอตเตอรี่ในแผง

ทำยังไงถ่ายไม่ได้ก็ต้องเก็บเอาไว้ลุ้นเองนะครับ ค่ะ
เรื่องแบบนี้ก็อยู่ที่เราคิดดีทำดีก็น่าจะได้สิ่งดีนะคะ